รีดสลายไขมันได้เป็นอย่างดีกับกีฬาลีลาศค่ะ
ใช่แล้วค่ะเราจะนำเสนอลีลากันต่อ
และวันนี้ค่ะฉันจะพาเพื่อนแอร์นะคะ

เต้นลีลาในจังหวะ Mango ดิสโก้ เอลนิโย โรนัลโด อะไรนะ อะไรนะ อะไรนะ โอ้ยถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวฉันไปซื้อสตั๊ดแล้วมาเตะบอลกับแกก็แล้ว กัน เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่า
เพิ่งซื้อรองเท้าเพราะว่าวันนี้เนี่ยดิฉันจะพาไปเต้นลีลาจริง

รู้จักแท่งกบบ่ อ๋อไม่ได้ลืมไปค่ะ
ฉันอยากเรียนรู้มาก ๆ เลยนะคะ ว่ามันจะเป็นยังไง
แล้วฉันเหนื่อยมากเราจะมีแรงไปเรียนกับเธอไหมเนี่ย
ไม่ต้องห่วงคุณผู้ชมค่ะเพราะว่ากีฬาประเภทนี้นะคะ
เต้นได้ ผู้หญิงบอบบางอย่างเราก็เต้นได้
เสริมบุคลิกปั้นหุ่นให้สวยไล่ไขมันได้ค่ะคุณผู้ชม
ใช้แค่ความอ่อนช้อยแล้วก็สมาธิเท่านั้นเองค่ะ
อยากรู้จริง ๆ เลยว่าแทงโก้ของจริงเขาเป็นยังไง
โอ้อยากรู้ก็รออะไรล่ะคะไปดูกันเลยค่ะในช่วง
หุ่นเสียเปรียเวอร์
สำหรับสัปดาห์นี้นะครับ เราจะมาพบกับ
จังหวะแทงโก้ครับ ผมครูกิตครับ
จังหวะแทงโก้เป็นจังหวะที่สวยงามและดุดัน

สำหรับผู้ชายนะครับ คือเราจะมีโพของเรา
คือโฮของผู้ชายเนี่ยข้างขวามือเนี่ยเราจะต่ำต่ำลงมานิดนึง
ส่วนด้านซ้ายเราจะจับมือผู้หญิงนะครับถึงเวลาที่เราก้าวไปข้างหน้าเนี่ยครับ
เราจะก้าวซ้ายก่อนเป็นอันดับแรกของผู้ชาย
สำหรับผู้หญิงนะครับจะต้อง
ถอยหลังสองก้าวก็คือว่าเท้าขวา

วันนี้เรามาดูว่าผู้หญิงจะทำยังไงนะครับ เชิญครับ
มือขวาจะจับที่มือซ้ายนะครับ แบบนี้นะครับ
แล้วก็มือขวาผู้ชายจะจับข้างหลังของผู้หญิง
ส่วนมือของผู้หญิงไว้ที่ใต้แขนของผู้ชายนะครับ
แล้วหน้าของผู้หญิงเนี่ยโทษทีครับ จะคีบไปที่ด้านซ้ายนิดนึงนะครับ

และ สอง ครับเรามาดูกันเลยครับว่า
สำหรับผู้ชายนะครับ ก็จะเดินไปสองก้าวเหมือนกัน
แต่ว่าก้าวที่สองจะทำการแยกข้างนะครับ

เราจะเริ่มจากถอยเท้าขวานะครับ

จากหน้าที่เราหันอยู่ตรงๆนะครับ

สำหรับสเต็ปสองนะครับเราจะจับเหมือนเดิมนะครับ
ก็คือว่ามือขวาจับมือซ้ายนะครับ ผู้หญิงจับแทงโก้ให้กระชับเหมือนเดิม
และผู้หญิงจะหันหน้าไปทางซ้ายนิดนึงนะครับ เริ่มจาก step แรกนะครับ
นับหนึ่งแล้วก็ผู้หญิงและผู้ชายแยกข้างพร้อมกันพร้อมสะบัดหน้าไปทางขวานะครับ
เราเริ่มจากก้าวเท้าซ้ายนะครับ นับหนึ่งนะครับ
ก้าวขวาสองแยกข้างสามและชิดสี่นี่คือสเต็ปของผู้ชายนะครับ สำหรับ
สเต็ปของน้องผู้หญิงนะครับ เรามาดูกันครับเชิญครับทางนี้ครับ
ผู้หญิงจะเริ่มจากที่เราสะบัดแล้วก็หันหน้ามาทางขวามือของผู้หญิงนะครับ
แล้วเท้าเราจะแยกข้างอยู่ เราก้าวเท้าขวานับหนึ่งครับ

แล้วก็แยกเท้าขวานับสามพร้อมหันหน้าไปทางด้านซ้าย
แล้วก็ชิดนับสี่
เราจะก้าวพร้อมกันนะครับนับหนึ่ง

จะมีทั้งหมด หก สเต็ปนะครับ

ผู้หญิงนะครับ จะเริ่มจากถอยเท้าขวานะครับ

และชิดซ้ายนับหกครับ

เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจังหวะที่เราต่อกันไปแล้วจะสวยงามยังไงนะครับ
สเต็ปของแทงโก้วันนี้ขอขอฝากไว้ด้วยนะครับเป็นสเต็ปที่ง่ายๆและพอที่จะให้ทุกท่านเต้นได้อย่างสวยงามสำหรับสัปดาห์นี้ขอฝากเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ

เธอถ้าฉันเดินได้ขนาดนี้เนี่ยนะหุยฉันสวยมากเลย มันแบบเป็นอะไรที่ฉันใฝ่ฝันมากๆ
ก็ลองดูฉันก็อยากเห็นแบบสเมิร์ฟเดินแบบ
คุยใช่ไหมฉันทำได้แน่นอนคุณผู้ชมคะเราต้องกลับไปดูย้อนหลังกันนะคะ
สักสิบรอบค่ะพวกเราสามารถเต้นพริ้วได้แบบนั้นแน่นอนและสวยแน่นอนค่ะ
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็อย่าลืมเตรียมตัวมาพบกับเราในวันพรุ่งนี้ได้นะคะ
กับการทำของ handmade ที่ทั้งสวยแล้วก็ประหยัดมากๆ
พรุ่งนี้ตอนบ่ายโมงตรงที่นี่ที่เดียวค่ะ
ใช่แล้วค่ะแล้วสำหรับวันนี้นะคะเราสองคนก็ต้องลาไปก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ้านประจันบาน